ก็ต้องไปหาอะไรกินอร่อยกันดีกว่า
จะพาคุณผู้ชมไปทานพิซซ่า แต่ว่าถ้าดิฉันจะพาไปทานพิซซ่าหน้าธรรมดาเนี่ย

ไปผัดไทยท่าฉาง ผัดไทยท่าฉางเนี่ยเป็นผัดไทยสูตรเฉพาะของสุราษฎร์ธานีเลยเพราะว่าเขาจะใช้กะทิ เป็นส่วนผสมในการทำ อร่อยมาก ดิฉัน ก็ไปชิมมา แล้วนะ คะอ้าวใครไป สุราษฎร์ธานีอย่าลืมแวะไปร้านนี้เขาเด็ดจริงๆมีแต่เมนู อ๋ อเออใช่ใช่ใช่ค่ะ อ๋ อจริงจริงจริงจำได้ จำได้ ค่ะ